ตำรวจไล่ล่าคนร้ายคราวนี้เนี่ยเป็นตำรวจสองนาย จับกลุ่มคนร้ายที่พยายามจะหนีแต่คนร้ายเขาอยู่ในรถเก๋ง แล้วก็รถเก๋งเนี่ยติดไฟแดงอยู่ก็พยายามที่จะหนีเข้าไปหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งนะคะแล้วจังหวะที่ติดไฟแดงมันก็มีรถคันอื่นๆอยู่เยอะ แล้วก็การไล่ล่าของตำรวจเนี่ยคือมีการใช้ปืนพยายาม อืม ครับ อาครับ อืม
จะยิงด้วยมันก็แบบมันอะ ไม่ใช่แค่การไล่ล่ามันเสียงเชียร์ของคนถ่ายคลิปของคนตรงนั้นน่ะก็มันลองฟังดูค่ะ มีไม่จอดอีกนะเฮ้ย โอ๊ย เราจะพึ่ง จะไปไหนอะมันไป เฉยจอดเฉย
เขายิงแล้วแม่ มันจะเข้า หมู่บ้าน ว่ะ เออ ยิงอีกเร็วๆ มันไม่ มันจะหนียัง ไงถามจริง ยิงอีก
ปืนก็นี่อีก ปืนหมด ลูกกระสุนหมด
ยิงสิพี่โอ้โหพี่ เอา ส่งยาชัวร์

วะ อย่า โอ้โห สนุกกับมึง มึงยาก

นะ มันไปไม่รอดหรอก ไม่ได้ มัน อุ้ยตายตายตาย มึงมัน
กลับทางเดิม ยิงดี

ไปสิพี่แล้ว จังวะ อ้าว ตกลงคือคนร้ายไปแล้ว

คือรถข้างหน้าหมู่บ้านคือติดไฟแดงอยู่
รถคนร้ายออกมาจากหมู่บ้านก็พยายามจะออกมา
แต่ตำรวจสองนายเนี่ยจะยิงล้อก็ปืนไม่พร้อมใช้งาน
คนนึงจะใส่กระสุนเอากระสุนก็ล่วงลงกับพื้น
กระสุนก็ล่วงแบบมันทุลักทุเลไง
แล้วตำรวจก็เหมือนกับเราจะเราจะดักจับยังไงเราจะยังไงดีอย่างนี้
แล้วคุณพี่ที่ถ่ายคลิปก็ลุ้นไงยิงเลยจับเลยปล่อยทำไม
แล้วสุดท้ายพอไฟเขียวมีช่องว่างแบบให้รถแทรกได้
คนร้ายก็แทรกออกมาเลยนี่ไงเนี่ย ก็หนีไปได้
ใช่เหตุการณ์เกิดขึ้นหน้าหมู่บ้านเศรษฐศิริวงแหวนลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีค่ะ
คนร้ายก็เนี่ยขับออกไปได้อะชาวโซเชียลพอเห็นคลิปนี้ก็โอ้โห
บ่นเลยบ่นการทำงานของคุณพี่ตำรวจเลยปล่อยไปได้ยังไง
คือก็ไม่แน่ใจว่าท่านเป็น ตำรวจที่ปกติ แล้วปฏิบัติ การในสายงานไหนนะ ไปสิ พี่ว้า ว

ค่ะแต่บ้างก็บอกว่าก็ตำรวจเขาก็ต้องระมัดระวังไหม
อยู่ดีจะมายิงกันแบบริมถนนแบบนี้มันก็คงไม่ได้ไหม
อืมมันก็ส่วนหนึ่งนะแต่ว่ามันต้องมีวิธีจับที่มัน
คือมันเห็นอยู่ต่อหน้าตรงนี้ไง

ผู้สื่อข่าวของเราก็ไปถามนะคะกับพันธุ์ตำรวจเอกวิวัฒน์อัศววิบูลย์
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรธัญบุรีนะคะ
เหตุการณ์นี้ค่ะเกิดขึ้นบ่ายสามโมง
เมื่อวานนี้นะคะแปดมิถุนายน
ตำรวจสายตรวจสพธัญบุรีจังหวัดปฐุมธานี
เขาไปปฏิบัติหน้าที่แล้วก็ไปเจอผู้ต้องสงสัย
บริเวณวัดนาบุญคลองเจ็ดนะคะ
แล้วคนขับรถเก่งต้องสงสัยเนี่ย

ตำรวจเลยบอกเอ๊ะมันพิรุษก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ตาม
จนไปทันกันตรงจุดนี้ค่ะที่อยู่ในคลิป

พยายามจะยิงที่ยางรถยนต์เพื่อให้หยุด

เราเห็นในคลิปมันไม่พร้อมใช้งาน
คนร้ายก็เลยหนีต่อไปได้
ตำรวจสพธัญบุรีเขาก็เลยประสานไปที่ตำรวจท้องที่
ที่ผู้ต้องสงสัยใช้เส้นทางหลบหนีค่ะ
ก็เดี๋ยวจะติดตามตัวเจ้าของรถมาสอบสวน
ว่าใครคือคนใช้รถในวันเกิดเหตุ

หมายความว่าเขาหลุดลอยนวลไปได้ไง
ต้องไปตามดูว่ารถใครใครอยู่ในรถเนี่ยค่ะ เจ้าที่ตำรวจสายตรวจเห็นแล้วก็สงสัยมีพิรุธก็เลยขับขี่รถตามไปนะครับตามไปตลอดแล้วก็ผู้ขับขี่รถยนต์ นั่งส่วนคนนั้นก็หลบหนีตลอดมุ่งหน้าไปทางคลองเจ็ด จนรถติดสัญญาณไฟเข้าเขตสภ.ลำลูกกาแล้วก็ติดไฟแดง
เจ้าที่ตำรวจก็ยืนไปประกบข้างนะครับแล้วก็แจ้งให้เจ้าของรถเนี่ย เปิดกระจกแล้วก็ลงมานะครับเพื่อทำการตรวจค้นแต่เจ้าของรถก็ยัง
ยางรถแล้วก็หลบหนีไปจังหวะที่สัญญาณไฟเขียวพอดี
มันกำลังเยอะมากนะครับเจ้าที่ตำรวจก็ขับตามไปไม่ทัน
สกัดจับแล้วนะครับในชั้นนี้ก็ยังไม่ทราบว่าผู้ต้องผู้ขับขี่รถเนี่ยหลบหนีด้วยเหตุใด
ตอนนี้เจ้าที่ตำรวจกำลังไล่กล้องวงจรปิดอยู่
แล้วก็จะติดตามเจ้าของรถนะครับ
มา สอบสวนต่อไปนะครับว่ากรณีดังกล่าวนั้น

นะครับแล้วก็หลบหนีตำรวจด้วยสาเหตุใดนะครับ
คือผมก็ไม่ได้ห่วงไอ้คนร้ายที่อยู่ในรถ
จะผิดมากผิดน้อยไม่รู้รู้แต่ว่าหนีตำรวจเนี่ย

แต่เป็นห่วงก็คือว่าถ้ายุทธวิธีในการเผชิญหน้าคนร้ายแบบนี้เนี่ยนะ
ในการที่ไม่สามารถหยุดหรือว่าจับกลุ่มได้เนี่ย
ถ้ากรณีนี้คนร้ายมันมีปืน
แล้วเป็นผู้ต้องหาคดีร้ายแรงมันยิงสวนตำรวจมาเนี่ย

คือต้องมียุทธวิธีที่ดีกว่านี้
เดี๋ยวรอฟังเผื่อท่านจะอธิบายเพิ่มเติมนะครับ